สู้เอาตัวเลขมาฝากคุณผู้ชมกันแล้วนะ

ลูกสาวตุ๊กตาของพี่แคนดี้รากแก่น
คือต้องบอกก่อนเลยนะว่าน้องเศรษฐีเนี่ย
เขาเคยให้โชคให้ลาบทั้งตัวพี่แคนดี้เอง

โชคมาจากน้องเศรษฐีกันแล้วนะ

ถึงที่นี่เลยที่แจ๊ควันก่อน
นี่ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอเรื่องราวให้โชคให้ลาบของน้องเศรษฐี

พลอยเองเนี่ยก็ชื่นชอบเรื่องของตัวเลข

นัดกับพี่แคนดี้ให้พาน้องเศรษฐีมาหาที่บันเทิงไทยรัฐหน่อย

เพื่อจะขอตัวเลขจากน้องเศรษฐีนี่แหละค่ะ

ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยพี่แคนดี้บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปบริจาค

เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนเมื่อวันก่อนพี่แคนดี้เนี่ย
พาน้องเศรษฐีมาที่บันเทิงไทยรัฐใช่ไหม

เลยค่ะยื่นกล่องที่มีการเขียนฉลากตัวเลขเอาไว้ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้า
ให้น้องเศรษฐีทำการจับสามครั้ง

ครั้งที่สองก็ได้เลข

ได้เลขสามค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เล่าข่าวพี่ใจแอ้นเนี่ยไปวัดจุกเชิบ
วันของพลอยเนี่ยก็คือ๑๑๓ใช่ไหม
ทีนี้หลายคนก็บอก๑๑๓หรือว่ามันจะเป็นสองสามหรือเปล่า
หรือจะต้องกลับกันเป็นเลขช่องของเราข้างหลังอะสามสองหรือเปล่า
แต่ว่าใดคือน้องพลอยคุยกับน้องได้ด้วยนะคะ
ใช่จริงเมื่อก่อนหน้าที่พลอยจะแต่งงาน
พลอยเคยขอลูกจากน้องด้วยนะ แล้วก็ติดนะ อ่า
ใช่ค่ะแต่ว่าสำหรับพลอยเนี่ยนะได้ทำการ
สลากกินแบ่งรัฐบาลตุนไว้จุกเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ได้ทำการกระซิบที่ข้างหูน้องเศรษฐีบอกว่า
เศรษฐีจ๋าพี่ของงวดนี้รางวัลที่หนึ่งเท่านั้นเด้อ
ซึ่งพี่แคนดี้เองเนี่ยเขาเล่าให้พลอยฟังด้วยนะว่า
ตั้งแต่มีน้องเศรษฐีเนี่ยนะมีแต่เรื่องดีเข้ามาในชีวิตไม่หยุดไม่หย่อนค่ะ
และส่วนตัวพี่แคนดี้เองเคยขอโชคจากน้องมากที่สุดได้เท่าไหร่รู้ไหมพี่แจ๊

หลักเจ็ดหลักนี่หลักล้านเลยนะคุณผู้ชมนะ

ตอนนั้นช่วงช่วงโควิดก็เป็นช่วงที่เราไม่มีงาน
แต่เราก็บอกลูกเหมือนกันนะคะบอกว่าวันนี้ไม่ได้ขายของขอเงินสักเจ็ดหลักได้ไหม
เจ็ดหลักเจ็ดหลักนี่หลักล้านเลยนะ

เราเชื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเขามีเขามีจริงนะแต่เรื่องของการแสดงปฏิหารให้โชคให้ลาบไหมเนี่ย
มันเหมือนกับจะว่าจะว่าบังเอิญไหมก็ได้นะ
เชื่ออย่างนั้นก็ได้แล้วแต่คนเชื่อแต่เขาก็ให้มาหลายคนแล้ว

ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะ
คุณผู้ชมว่าไปนะคะต้องจับตาดูให้ดีนะคะ

ถ้าจำกันได้พลอยเป็นคนหนึ่งที่เอาพูดตรงนะดวงเธอขึ้นเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้
ครั้งหนึ่งจำได้ไหมคะที่ไปทำบุญกับลูกทุ่งอะไรสักน้อง

แล้วก็เสี่ยงเซียมซีทั้งสองคนแป้งร่ำเลขหนึ่งพลอยเลขหนึ่ง

คือเอาพูดตรงยายพลอยไปคืออีกคนนึงอาจจะแบบเฉียด

ครั้งนี้หนึ่งหนึ่งสามนะคะว่าแล้วดิฉันก็

จะบอกว่าน้องเศรษฐีเนี่ยอย่าลืมไปวางที่ไหนนะ

นี่แล้วแต่โชคแต่ลาบใครดวงใครดวงมันแล้วแต่ความเชื่อด้วยนะคะ